มาเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ขับรถเอาไปจอดไว้ริมถนนช่วงกลางคืนค่ะ
เดี๋ยวจะถูกทุบกระจกหน้ารถเหมือนอาจารย์มหาวิทยาลัยท่านนี้นะคะ
อาจารย์เนี่ยก็คืออาจารย์กริจขนาบศักดิ์อายุ สามสิบ ปีค่ะ
เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ
มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่ค่ะ
บอกว่าคนร้ายมาทุบกระจกหน้ารถแต่ทรัพย์สินมันยังอยู่ครบอยู่เลย

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ขับรถเก๋งมาหาเพื่อนที่ตัวเมืองเชียงใหม่
จอดรถไว้ริมถนนราชวงศ์ซอยสามในตำบลช้างม่อย
จากนั้นเดินไปหาเพื่อนค่ะในเกสเฮาส์
ระแวกจุดเกิดเหตุนั่นแหละกระทั่งเที่ยงคืนค่ะ

พอมาถึงที่จอดรถนี่มาประมาณกี่โมงมาเจอเนี่ย

แต่ว่าเพื่อนผมไปขึ้นฝั่งคนนั่ง
ก็เจอว่ามีรอยโดนทุบกระจกเป็นรอย
แต่

คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีรอยไม่มีอะไรเนอะ

ก่อน อืมเคยมีปัญหากับใครอะไรยังไงไหมครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีปัญหาอะไร
แล้วก็ซอยนั้นเป็นซอยที่มืดมากเปลี่ยวมาก ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ตำรวจ
ก็รับเรื่องไว้นะคะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้ายให้ค่ะ